คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจติดจอมีข่าวดีมาฝากรับวันวาเลนไทน์นะครับเนื่องจากว่าใครต้องการจะฝากเงินออมเงินในบัญชีนะครับ
ล่าสุดธอสเขามีการประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากครับมีผล สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้
นายชัดชัยสิริไรนะครับกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าทศบอกว่า
หลังจากที่คณะกรรมการนโยบายการเงินได้ประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเป็น หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ก็ตามสภาวะทางเศรษฐกิจนะฮะก็จากเดิมเนี่ยตอนนี้กลายเป็น หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วครับ
ทางคณะกรรมการบริหารสินทรัพย์หนี้สินและการเงินของทอศ.
จึงได้มีมติให้ธนาคารนั้นปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากครับ
ทั้งประเภทสมุดคู่ฝากฝากประจำใบรับเงินฝากประจำนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย
ประเภทที่ปรับขึ้นสูงสุด ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยคือเงินฝากประจำและใบรับฝากประจำ
ประเภท สอง ปี สาม ปีและ ห้า ปีก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนั่นเองครับ
แล้วก็มีการปรับขึ้นในครั้งนี้จะครอบคลุมลูกค้าเงินฝากนะครับ
ที่ได้รับประโยชน์ทั้งบุคคลธรรมดาคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับ
และนิติบุคคลก็มีผลวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปนะครับ
ทางด้านของธกสนะครับพร้อมดำเนินโครงการสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทยระยะที่สอง
ภายใต้กรอบวงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาท
ใครจะขอสินเชื่อก็เป็นเกษตรกรเป็นบุคคลก็ได้
ว่าเป็นกองทุนหมู่บ้านรวมตัวกันมา
เป็นสถาบันการเงินชุมชนเป็นสากรสหกรการเกษตรต่าง
ก็รวมตัวไปรวมถึงวิสาหกิจชุมชนด้วยนะครับ
มีความพร้อมในการดำเนินธุรกิจลักษณะเป็นตลาดนำการผลิตนะฮะ
เขาจะให้สินเชื่อมรายละไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท
เบี้ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นครับ
รัฐบาลจะจ่ายชดเชยให้อีก สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ในสามปีแรกแล้วก็ชำระเงินกู้ได้ไม่เกินยี่สิบปีนะครับ